ที่สมุทรปราการนะครับที่ชุมชนแห่งหนึ่งนะฮะแถวสำโรงเนี่ยปรากฏว่ามีวัยรุ่นมาตามหาคู่อรินะครับ
พอไม่เจอนี่ชักปืนยิงขู่ในชุมชนเลยนะฮะ
นี่จังหวะตรงนี้ครับกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ค่ะนี่ฮะ
ขี่เข้ามานะครับมากันแล้วก็เหมือนกับมาถามหาคนนะ
คือจะเห็นว่าวัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาแล้ว
กระโดดลงมาใช้ปืนพกนะฮะ คือไล่ยิงเลยนะฮะ
แล้วก็รีบกลับขึ้นไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
ที่ติดเครื่องรออยู่นี่นี่แม่มันไม่มีเสียงนะฮะ
นี่ฮะคือทำอย่างกันในหนังเลยนี่มีถอยยิงด้วยเห็นไหม ทำท่า
เห็นไหมแล้วเพื่อนก็รออยู่
เสร็จแล้วก็นี่ กลับไป ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อน
แล้วก็พากันขี่รถหลบหนีไป โอ้โห ค่ะ
คืออันนี้มันอุกอาจมากนะ ถือว่าอุกอาจมากนะครับใช่ค่ะ
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดก็วันที่สิบแปดนะครับ
ช่วงสักห้าทุ่มแล้วตรงนี้เป็น
ชุมชนร่วมศรัทธาพัฒนาตำบลสำโรงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะครับบอกหลักฐานพร้อม มายิงมั่วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเดือดร้อนจะทำยังไงกล้าทำก็ต้องกล้ารับนี่
ตรงนี้นะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ชุมชนแห่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับ วัยรุ่นในพื้นที่คนนึงนะเขาก็ อยู่แถวนั้นด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ก่อเหตุสองคนขี่จักรยานยนต์มาก่อน
มาจอดถามว่ารู้จักคนนั้นไหมคนนี้ไหม ตอนนั้นยังไม่ทันตอบอะไรเลยนะ
ถูกยิงปืนลงพื้นขู่สามนัด แล้วไอ้พวกนี้ก็วิ่งออกไปทางปากซอย
จากนั้นก็ยิงเข้ามาในซอยอีกห้านัดรวมแปดนัดแล้วขี่รถหลบหนีไป
โชคดีมากไม่มีใครบาดเจ็บนี่วันเกิดเหตุนะฮะวันเกิดเหตุนะครับ
วัยรุ่นที่คุยกับเราบอกว่าเขาก็ไม่รู้จักนะครับ แต่ก็จำได้ว่าเหมือนกับเป็นคนหมู่บ้านใกล้เคียงกัน
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยไปติดตามตัวมาดำเนินคดีหน่อยเพราะถือว่าพฤติกรรมอุกอาจมากนะ
คือเป็นจังหวะที่คนก็มีนะแถวนั้นเพราะว่าลงมาถาม
รู้จักคนนั้นไหมคนนี้ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับไม่มีใครให้คำตอบ

ยิงลงพื้นยิงลงพื้นถามว่า
รู้จักคนนี้ไหมคนนี้ไหม แล้วก็ขี่ไปหน้าซอย
แล้วก็ยิงเข้ามาในซอยก็ จนหมดหมดแม็กซ์แล้วพี่
แล้วเขาก็ไป รู้จักปะ คนที่มา
ไม่รู้จักครับแต่เคยมีเรื่องมาก่อน
ตรงนี้คือหน้าซอยแล้วในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้เข้าไปในซอย
พอไปถามว่าไม่มีใครรู้จักคนที่ตัวเองต้องการเนี่ย
ยิงลงพื้นสามนัดก่อน มาถึงหน้าซอย
แบบนี้อีกแล้วก็หนีไปนะฮะ
ทางภูมิกับการสพสำโรงใต้นะครับพัน
ตรงนี้คือหน้าซอยและในภาพกล้องอุงจรปิดแต่ก่อนหน้านี้เข้าไปในซอย

รุ่นในชุมชนที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นคู่อริเก่าทีนี้พอมา

แต่ว่ารู้ตัวแล้วนะครับสพส